นี้หวังจะไปบินทบาทเพราะว่าเป็นสามเณร
สามเณรก็นั่งกันไปกระบะห้ารูป ครับ
เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมืด
ผีป่ะ ไม่รู้ว่าใครเอาหมูมาทิ้งไว้ครับเต็มแล้วตกประมาณ
ดูก็มีอีกนะครับไม่ถึงเกิน ประมาณห้าสิบตัวได้ ประมาณยี่ ตัว สามสิบห้าสิบตัว ตกใจครับนึกว่าตัวอะไร โอ้โหใครเอามาทิ้งไว้ไม่รู้ครับ โอ้โห ดูไกลๆนึกว่าผีพอเข้าไปใกล้ๆอ้าวลูกหมูนี่
ละหลายสิบตัวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ตัวครับประมาณสักห้าสิบตัวทั้งตัว
ปกติหมูแพงจะตายใครเอามาทิ้งแบบนี้
แล้วส่วนใหญ่ก็อายุสักเดือนสองเดือนนะคุณผู้ชม

นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเนี่ยถูกทิ้งไว้ข้างวัดใหม่เจริญธรรมอำเภอเมืองสิงห์บุรีครับแน่นอน
สามเณรที่ถ่ายไว้ถ่ายไว้ได้ช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้
ลักษณะหมูเนี่ยมันดูค่อนข้างผอมๆท่าทางหิวโซ
มีชีวิตเหลืออยู่เนี่ยหกสิบแปดตัวตายไปสี่
แล้วก็มีหมูรุ่นที่เป็นเพศเมียนั้นหนึ่งตัว
ส่วนลูกหมูเพศผู้ทั้งหมดมีร่องรอยถูกตอนแล้ว
ทั้งหมดก็ถูกพากลับวัดครับไปทำคอกสำหรับเลี้ยงดูนะ
สามเณรโน้ตเป็นผู้ถ่ายคลิปก็เล่าให้ฟังว่า
นั่งกระบะมาพร้อมกับสามเณรรวมห้ารูป

เห็นเงาเงาดำใหญ่ข้างวัดเนี่ยตอนแรกนึกว่าผีหลอก
พอไปดูใกล้ถึงได้เห็นว่าอ่านั้นหมู

ต่อมาในอำเภอเมืองสิงห์บุรี
อย่างท่านในอำเภอปัญญาครับ
ก็ประสานประสุทธิ์จังหวัดนะมาตรวจสอบ
แล้วก็ฉีดยาป้องกันโรคให้กับบรรดาลูกหมูทั้ง
หกสิบแปด ตัวที่ยังมีชีวิตอยู่

เพราะว่าหลายตัวก็สภาพดูย่ำแย่

ดูความเป็นอยู่มันไม่รู้ก่อนอันนี้เป็นยังไง

อย่างไรก็ตามสั่งให้มีการตรวจสอบ

ประกอบการเลี้ยงและจำหน่ายหมูคุณผู้ชม
แล้วจู่มาทิ้งข้างวัดเฉยเลย
ตอนนี้เขาตรวจดูไง
เขาเข้มงวดหลังจากมีเจ้าหน้าที่ถูกยิงตายไง
ตอนนี้เขาก็ถูกตรวจสอบ
ตามห้องเย็นตามฟาร์มตามอะไร

คงกลัวแหละแล้วเอามาทิ้งเอามาปล่อยเอาไว้